ทุกผู้ชมครับมาดูเหตุการณ์ตรงนี้หน่อยก็ต้องแหม่
โดยงานที่เกี่ยวข้องที่เป็นเจ้าของพื้นที่เป็นเจ้าภาพตรงนี้เนี่ยคงต้องใส่ใจหน่อย

ไฟช็อตครับทุกผู้ชมครับ โชคดียังช่วยกันทันนะฮะ
ไม่อย่างนั้นยุ่งเลยนะฮะแต่คนมาช่วยก็ถูกไฟช็อตเหมือนกัน
เด็กชายวัยสามขวบนะครับไปอยู่โรงพยาบาลนะฮะนี่ฮะ
คุณแม่ก็มาคอยดูแลอยู่นะครับ
ผู้ที่ใช้เฟซบุ๊คชื่อคุณกันธนาอัครชนโพสต์นี้เอาไว้นะครับ
ลงภาพเอาไว้บอกว่าเด็กชายวัยสามขวบต้องเข้าโรงพยาบาล
เนื่องจากถูกไฟฟ้าดูด ทำให้มีบาดแผลที่มือที่สัมผัสกับโซ่ราวเหล็กสแตนเลส
ที่มีไฟรั่วอยู่ มือก็บาดเจ็บทั้งสองข้าง
คุณแม่ของน้องนะครับบอกว่าสองทุ่มของคืนสามสิบสิงหาคม
แม่พาลูกชายไปเดินเล่นที่ชายหาดบางเสร่นะครับ
ที่หน้าศาลกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ที่อำเภอสัตหีบจังหวัดชนบุรี
จากนั้นลูกชายเนี่ยก็เดินเล่นไปเรื่อยไปถึงราวเหล็กสแตนเลส
แล้วก็ไปจับนี่โซ่ราวเหล็กสแตนเลสถูกไฟดูด
ตัวติดอยู่กับราวเหล็กนะฮะ นี่เราลงพื้นที่ไปดูนะครับ
นี่เห็นไหมฮะเสาแถวนี้ก็จะมีการพ่วงไฟอะ

คดีมีคนเห็นนะฮะอยู่แถวนั้นก็ไปดึงมือน้องออกมา
คนที่ไปช่วยก็ถูกไฟดูดไปด้วย
แต่ก็สะบัดกันออกมาได้ทั้งคู่นะฮะ
หลังจากนั้นก็รีบนำตัวคนเจ็บส่งโรงพยาบาล
สำหรับอนุสรสถานใบจากเรือรบขนาดใหญ่
ติดตั้งไว้ให้นักท่องเที่ยวได้ชมกันนะครับ
ให้เอาไว้ถ่ายภาพเป็นที่ระลึกนะครับ

ต่อมาจากเสาไฟแถวนั้น
นี่นะฮะคาดว่าอาจเอาไว้ส่องสว่างตอนกลางคืน
ก็ต่อไฟมาจากเสาไฟแถวนั้น
แต่นี่ฮะดูสิฮะ นี่สายไฟขาดหลุดรุ่ย อืม
จนเห็นแบบเนี่ยเหล็กด้านในอะฮะ ค่ะ
ขดลวดด้านในเนี่ยครับทุกผู้ชมครับ

แล้วก็ไปถึงเนี่ยเสาเหล็กแล้วก็โซ่
ทางคุณแพ่งคุณเพ่งบัวหอมนะครับ
รักษารัชการแทนนายกเทศมนตรีเทศบาลตะบนบางเสร่บอกว่า
ตอนนี้มอบหมายให้เจ้าหน้าที่ไปดำเนินการตรวจสอบแล้วนะครับ
ทั้งเรื่องของพื้นที่ที่มีปัญหาเรื่องไฟรั่ว
แล้วก็ไปช่วยเหลือเยียวยาผู้ที่รับบาดเจ็บด้วยนะฮะ
ทั้งน้องอายุสามขวบแล้วก็คนที่ไปช่วยด้วย